ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเป็นภาพของสถานีอวกาศสัญชาติจีนที่มีชื่อว่าเทียนกงหนึ่งนะครับ
เมื่อปีที่ผ่านมามีรายงานว่าสูญเสียการควบคุมจากบน
พื้นโลกนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้เองไม่สามารถที่จะติดต่อประสานงานกับดาวเทียมหรือว่าสถานีอวกาศลำดังกล่าวได้
และขณะนี้เองพบว่ามีการลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง
โดยการสูญเสียการควบคุมในครั้งนี้ก็ทำให้หลายฝ่ายวิตกว่าไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าสถานีอวกาศแห่งนี้จะตกลงบนพื้นโลกจุดไหนเวลาใดเป็นที่หวาดวิตกกันมาต่อเนื่อง
จนถึงล่าสุดนี้นะครับเขาก็ได้มีการวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับว่าวันที่ตกจะอยู่ในช่วงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นี้
และจุดที่สถานีอวกาศเคลื่อนตัวอยู่เนี่ยนะครับก็คือบริเวณมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ
ภาพเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่าสถานีอวกาศแห่งนี้เนี่ยนะครับมีลักษณะการเคลื่อนที่รอบโลกของเราและแน่นอนนะครับว่าจุดที่สถานีอวกาศแห่งนี้เนี่ยนะครับจะมีโอกาสตก
คุณผู้ชมดูภาพต่อไปนี้นะครับจะเป็นภาพพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเจอสถานีอวกาศลำนี้ตกอยู่คือพื้นที่สีแดงๆนี้นะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางอวกาศ
เขาก็ได้ออกมาให้ความยืนยันมั่นใจกับประชาชน
ว่าจะติดตามสถานการณ์ข้อมูลต่างให้กับประชาชนได้ ติดตามอย่างต่อเนื่อง
โดยพบว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ชัดเจนว่าจะตกลงที่ไหน
แต่ว่าจะอยู่ในช่วงละจิจูดที่ สี่สิบสาม องศาเหนือถึงละจิจูดที่ สี่สิบสาม องศาใต้นะครับ
รวมไปถึงความร่วมมือกับองค์กรนานาชาติเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์ดาวเทียม
หรือว่าสถานีอวกาศดังกล่าวนะครับแน่นอน
ขนาดถึง แปดจุดห้า ตันตกลงมาบนพื้นโลก
ก็จะมีเศษซากหลงเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
และนี่คือสิ่งที่ต้องจับตากันหน่อยในระยะนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ